ทางญาติญาติได้โพสต์ข้อความผ่านโลกโซเชียล

แล้วก็ไปเจอรถที่เหมือนรถของน้องข้าวเลย

เจ้าหน้าที่ก็เอารถขึ้นมามีศพผู้หญิง

ตอนแรกญาติญาติไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นน้องข้าว

ก็คือเสียชีวิตอยู่ในรถเพราะว่ารถตกน้ำค่ะ

ว่าตรงนี้มันอันตรายมากนะ
น้องข้าวไม่ใช่รายแรกนะที่ขับรถแล้วก็ตกน้ำแบบนี้
แต่เป็นสะพานเล็กที่รถจักรยานยนต์เท่านั้นจะผ่านได้
แต่มันมืดคนส่วนใหญ่จะมองไม่เห็นคิดว่า

บางทีมันไม่ทันแล้วแล้วมันก็ตกคลองตกน้ำไปข้างทางแบบนี้ค่ะ

แต่น้องข้าวเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยค่ะ

กรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์

ก็คือนางสาวระวิวัลขันเครือค่ะ

เพราะว่าตำรวจสืบสวนสพท่าเรือเขาบอกว่า
น้องข้าวน่าจะขับรถมาตามเส้นทางมุ่งหน้ากลับบ้าน

น่าจะเข้าใจผิดว่าสะพานเล็กข้างหน้า
เป็นสะพานที่ใช้ข้ามคลองชลประธาน

เฉพาะรถจักรยานยนต์เท่านั้นที่ผ่านได้

ต้องไปใช้สะพานถัดไปที่อยู่ทาง

น้องข้าวน่าจะไม่ชินเส้นทางแล้วก็ไม่รู้

พอขับไปปุ๊บข้ามไม่ได้

ตกลงไปในคลองชลประธานแบบนี้ค่ะ

แต่ศพของน้องข้าวไปอยู่เบาะหลังรถ
ก็เลยคาดว่าพอน้ำเข้ารถนะคะ

กไก่จจสี่แปดศูนย์แปด กรุงเทพ

เจอครั้งสุดท้ายก็คือตำบลตะคร้ำเอน
อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี

สักครู่นี้ไงจะมีภาพของสะพานเล็กกับสะพานใหญ่

แล้วก็เนี่ยมีรอยแบบล้อค่ะ

ก็ยังเห็นอย่างที่บอกว่าเป็นรอยถลายของรถ
ไม้ก็หักจากการที่รถชน

แล้วก็จากการสังเกตบริเวณสามแยกเนี่ย

รถขับเร็วไม่มีป้ายสัญญาณ

มีแค่ไฟกระพริบที่ติดตั้งเอาไว้

คนไม่รู้ทางเนี่ยจะไม่รู้แล้วต้องไปสะพานไหน

ก่อนวันที่จะพบศพน้องข้าวอะค่ะ

คล้ายรถขยะตกน้ำ

จะมีรถกระบะหลุดโค้ง

หนีออกมาจากรถได้ทันนะคะ
ผมเคยออกวิ่งตอนเย็นตรงนี้ทุกวัน
ก็มาเห็น รอยล้อ

เสร็จแล้วก็เลยมองกันสองคนกับน้องชายของผู้เสียชีวิต
ว่าพี่เราสังเกตกันไหมว่าป่าตรงนี้
เมื่อก่อนเนี่ยพี่เคยออกวิ่งเคยเห็นป่าตรงนี้มันโล่งไหม
เพราะพี่สาวก็ตกปลาทุกเย็นก็เลยแวะ
เรียกพี่สาวมาพี่สาวบอกว่าเพิ่งจะเห็นวันสองวันนี้
ก็เลยสันนิษฐานจากตรงนู้น
ว่ารถน่ะมีสิทธิ์จะหลุดโค้งไปได้ไหม
ก็เลยมองเล็งจากรูทางว่าน่าจะเป็นไปได้
ก็ทางน้องของผู้เสียชีวิตก็เลยโทรศัพท์
ญาติพี่น้องแล้วก็มูลนิธิลองมาสำรวจดู
ที่รถสัญญาณรถขาดหายอยู่ตรงนี้
พอดีมันมีตำแหน่งที่สงสัยก็คือล้อกับทางที่แวงไป
ถามจากน้องชายของผู้เสียชีวิตเขาว่า
ตอนมามาจากบ้านโป่งแล้วก็มาส่งมาส่งเขา

ขับกลับเองแล้วก็คงจะไม่ชินเส้นทางด้วยแล้ว
อาจจะมาด้วยความเร็วหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะ
บ่อยมากครับเพราะตรงนี้มันจะเป็น
เป็นทางที่ว่าถ้าคนเผลอหลุดโค้งหมดอะถ้ามา

น่าจะปีนึงก็หลายคนอยู่

ชาวบ้านอีกคนนึงก็บอกกับนักข่าวของเราสอดคล้องกันเลยค่ะ
ตรงเนี้ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยจริงเพราะว่าช่วงถนนก่อนถึงสะพานเล็กอะค่ะ
เป็นทางตรงแล้วก็สูงกว่าตัวสะพานพอกลางคืนถ้าขับมาเร็วถ้าไม่ชินเนี่ย
จะไม่รู้เลยจะเข้าใจว่าสะพานนี้รถผ่านได้ก็เลยเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ชาวบ้านเขาบอกว่าพยายามหาป้ายอะไรไปเตือนหลายครั้งแล้วนะคะเอาป้ายไปเตือนเอาสิ่งกีดขวางไปกั้น
แต่รถก็ยังมองไม่เห็นพุ่งชนสะพานพุ่งตกคลองชลประธานหลายครั้ง
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยหาทางแก้ไขป้องกันไม่ให้เกิดเหตุสลดแบบนี้อีกอะค่ะ สี่ทุ่มกว่า ประมาณ ได้ยินแต่เสียงแล้วตุ๊บเฉยๆเหมือนกับคนทิ้งขยะลงไป แค่นั้นก็ไม่มีใครสงสัยอะไร เพราะว่ามัน ไม่ ประมาณประมาณสี่ทุ่มหรือสี่ทุ่มกว่าบ่อยมากครับเนี่ยดูดูราวสะพานก็ได้ให้หน่วยที่เกี่ยวข้องอะใมัน ช่วงประมาณกี่โมงได้ครับที่ได้ยิน นแบบว่า
ไหนมันอันตรายแก่ประชาชนที่ผ่านสัญจรไปมาเนี่ยให้มาจัดการให้หน่อย สำหรับศพของน้องข้าวนะคะ
ล่าสุดญาติเตรียมรับศพจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ ตำรวจสืบสวนสภ.ครับ ท่าเรือก็คาดว่าสาเหตุหลักๆก็คือไม่ชินเส้นทางนะคะ
ก็ส่วนคำถามที่ว่าทำไมขับเร็วดื่มสุราหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลการสืบสวนเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ดีที่สุดก็ต้องติดไฟนะ ติดไฟ ส่องสว่างทำป้าย สัญลักษณ์ให้เห็นชัดใช่ ค่ะ อืม
คนที่ไม่ใช่คนพื้นที่เนี่ยก็อย่างที่ชาวบ้านบอกเขาไม่รู้แน่นอนใช่ที่สำคัญก็คือถ้ามืดนะ
พาไปทางน้ำท่วมอะ ลุยน้ำท่วมไปช่วงนึงโอ้ย